ที่มีชื่อเสียงทั้งแวดวงการแสดงหรือว่าแวดวงดนตรี
ก็พร้อมใจการออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
วันนี้กันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ
ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่ต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ถือเป็นตัวอย่างที่ดีในฐานะคนบันเทิงค่ะ
คนแรกเลยซุปเปอร์สตาร์ตลอดการคุณเบิร์ตทงชัยแมคอินไต
เดินทางมายังหน่วยลงเสียงประชามติ
เต็นต์ชุมชนหมู่บ้านสุขใจวชิรธรรมสาธิต สี่สิบสาม

ตรงนี้เป็นหน่วยออกเสียงที่หกสิบหกนะคะ

คุณเบิร์ตอยู่ในลำดับรายชื่อที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ส่วนพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ฉัดบริรักษ์

แขวงเสนานิคมเขตจตุจักร
ด้านของนักร้องนักแสดงฟิล์มรัฐภูมิ

ที่โรงเรียนนานาชาติบางกอกทวีวิทย์
ที่เขตห้วยขวางเหมือนกันค่ะ ส่วนนางเอกสาวหน้าหวาน
นอคัมซิริเดินทางมาถึงแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ที่หน่วยออกเสียงที่ หนึ่ง หมู่ที่ หนึ่ง ที่ตำบลอ้อมเกร็ดที่

ก็อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ

ดาราสาวแตงโมนิดา
ก็เดินทางมาที่หน่วยออกเสียงที่เจ็ด
แขวงจราเข้บัวเขตลาดพร้าว

พัชรวีรพงศ์ในลำดับที่ สองร้อยสี่ ค่ะ

เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ

ไม่พลาดทำหน้าที่ประชาชนคนไทยนะคะ

หน่วยที่สี่ริมถนนรังสิตปฐุมธานี
ที่หน้าหมู่บ้านระดาวัน

อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

มีคุณเกรสการกล้าวนักแสดงสาวชื่อดัง

จุดนี้เนี่ยก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนศรีวลีค่ะ

พระเอกลิเกชื่อดังคุณกุ้งสุธิราช
เดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูลที่สาราอเนกประสงค์

ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย

จากผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงทั้งหมด